มาเป็นชุดเลยครับพายุหมัดของทางด้านยุทธพร
แล้วก็ก่อนอื่นครับก็ต้องส่งกำลังใจครับ
ให้กับหัวหน้าค่ายสมศักดิ์ก่อสร้างครับ
คุณสมศักดิ์ศรีวิเศษที่ป่วยครับ
ขอให้หายวันหายคืนเลยครับ
เป็นอีกหนึ่งคนที่นี่ครับไล่แขนกดตีขวา ยุทธพร
แต่ต้องบอกว่าการเปลี่ยนเกมของทางด้านยุทธพร
ครับจากการต่อยหมัดในช่วงยกแรกมาแลกวงใน
ต้องบอกว่าเข้าทางเจ้าวสินชัยเลยครับ
วัดสินชัยนั้นจังหวะเล่นเกมวงในของแกนี่ทำได้ดีครับ
เหมือนกันทั้งที่พยายามจะโต้แหละครับยุทธพร กับทางด้านยุทธพรสุทนทนายความครับ
จังหวะปักศอกแรกกันคนละดอกคนละที
เลยครับดูครับไม่มีใคร กลัวเกรงใครเลยครับ

แล้วนี่ครับจังหวะตัดล่างของแกทำได้ดีครับ
ยัดเข้ามาครับกระทุ้งเข้าไปครับ
เสียบต่อเสียบแลกต่อแลกเลยครับ

โอ้ยกที่ผ่านมายกที่สองไปแลกเข่าครับ
เปลี่ยนเกมของตัวเองซะดื้อ
แต่ยกสุดท้ายยุทธพรพยายามจะอาศัยลูกเก่งครับ

Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, ยุทธพร สุทนทนายความ ยุทธพร สุทนทนายความคว้าเข็มขัด
กระชากเข็มขัดจากแชมป์ไปได้ครับ